เอาดูเหตุการณ์นี้บ้างครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรธานี ค่ะ
ลักษณะของแม่เป็นห่วงลูกเหมือนกันนะเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
มีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเธอก็นอนกล่อมลูกนะลูกก็หลับ
จะตามคนร้ายแต่นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลูกเล็กเลยเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านคนเดียว
เผื่อคนร้ายหรือมีใครมันมาตามเอาลูกไปอีก
กลับบ้านดีกว่ารถช่างมัน เดี๋ยวแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยตาม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายนะฮะ
เข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ของนางสาวสอนมณีคำแพงเป็นแม่ลูกอ่อน
ตอนนั้นเธอกำลังนอนให้นมลูกอยู่เป็นบ้านที่เป็นห้องแถว
อยู่ที่พื้นที่เมืองอุดรธานี ผู้เสียหายบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ไม่รู้คนร้ายทำยังไงแหละแต่ขี่จักรยานยนต์เธอไปได้นะ
เธอก็พยายามวิ่งตามรถจักรยานยนต์ของเธอที่คนร้ายขี่ไปแต่ตามไม่ทัน
แล้วระหว่างนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าลูกนอนอยู่คนเดียว
เกรงว่าจะมีคนร้ายอีกที่จะมาขโมยลูกเธออีก
ก็เลยตัดสินใจทิ้งรถย้อนกลับมาที่บ้านนะฮะ
วิ่งกลับมาดูลูกดีกว่านะครับ
ส่วนจักรยานยนต์คนร้ายมันก็ขี่หนีหายไป
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้เสียหายนะครับ
ที่บ้านซึ่งเป็นห้องแถวให้เช่าในซอยหนองบัวสามอำเภอเมืองอุดรธานี
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กำลังกล่อมลูกนอนอยู่ในบ้าน
กำลังจะเคลิ้มหลับแล้วล่ะทีนี้เปิดประตูรั้วเหล็กทิ้งเอาไว้
ตอนนั้นรู้สึกตัวเหมือนกับว่ามีใครสักคนอยู่หน้าบ้านก็รีบวิ่งออกมาดู
แต่ไม่ทันแล้วคนร้ายกำลังสตาร์ทรถจักรยานยนต์ของเธอแล้วก็ขี่หนีออกไปฮะ
เห็นแค่ข้างหลังของคนร้ายไม่เห็นหน้า วิ่งตามไปจนถึงแยกนะฮะ
แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าทิ้งลูกนอนอยู่คนเดียวในบ้านเดี๋ยวเกิดมีคนร้ายอีกคนนึงมาขโมยลูกไป
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ เป็นห่วงลูกก็เลยวิ่งกลับมาบ้านด้วยความเป็นห่วงลูก
รับว่าตอนนั้นลูกก็ห่วงรถก็ห่วงแต่ตัดสินใจเอาลูกไว้ก่อน
นะฮะ กลับมาหาลูกแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นโทรบอกสามี
หลังจากนั้นสักสิบนาทีสามีก็มาถึงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
นอนกวยลูกอยู่แล้วก็อ่าเราก็มันเวลาประมาณสักบ่ายสาม
เราก็เคิ้มไปกับลูกอะค่ะก็เหมือนจะหลับไปแต่ไม่ได้หลับสนิท

แล้วความรู้สึกเราตอนนั้นเหมือนว่ามีคนอยู่หน้าบ้าน
เราก็เลยหันหน้ามาดูแต่เห็นแค่หลัง
เราก็รีบวิ่งว่าเรารู้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนในบ้านเราแล้วเราก็รีบวิ่งตามไปแต่ไม่ทันค่ะ
เรามาดูกุญแจในบ้านมันไม่มีเราก็คิดว่าเราคงลืมกุญแจเสียไปแน่
แล้วก็ มันก็ขับออกไปเลยค่ะขับไปเหมือนรถเจ้าของตัวเองเนี่ยค่ะ
วิ่งตามมันจนจนไปถึงอ่าจะซอยค่ะแล้วก็เราก็คิดได้อีกทีเอ้ย
หรือว่ามันมากันหลายคนแล้วลูกเรานอนอยู่เปรย์ก็รีบวิ่งกลับขึ้นมาแล้วกลัว

เป็นห่วงลูกด้วยแล้วก็รถเขาก็เอาไปอย่างนี้ค่ะ
เราก็ ยังไงก็กลับไปดูลูกดีกว่าลูกเราก็รถเดี๋ยวหาใหม่ได้
อยากให้ตามนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้
ถ้ามันเกิดเรื่อยมันก็แบบเนาะคนแบบอย่างเราก็ไม่ได้แบบจะมีอะไรอย่างเงี้ย
หาเช้ากินค่ำรถก็ผ่อนอย่างนี้

เพราะว่าที่บ้านที่วางกุญแจเนี่ยกุญแจไม่มีนะฮะมันก็เลยขี่ไปเลยนะครับ
ซึ่งนางสาวสอนมณีบอกว่าก็เสียดายแล้วฮะเพราะว่ารถเพิ่งซื้อมาจากคนรู้จัก
แล้วก็ผ่อนไปได้แค่เจ็ดเดือนนะครับ
สามีก็ต้องใช้ไปทำงานประจำทุกวัน
ตอนนี้ก็เลยลำบากเลยฮะต้องยืมรถเพื่อนบ้านไปไหนมาไหน
ไปซื้อข้าวซื้อนมให้ลูก
ถึงแม้ว่าจะไม่มีหวังในการได้รถคืน
แต่ก็อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้นะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับชุดสืบสวนของสพเมืองอุดรธานี
วันนี้พาทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ในซอยหนองบัวสามนะครับ
เพื่อจะไปตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ไปดูเส้นทางหลบหนีเส้นทางที่ก่อเหตุด้วยนะครับ
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ตั้งแต่ปากซอยจนถึงท้ายซอยนะฮะ
เผื่อจะมีการบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้
ปรากฏว่าโชคดีครับมันมีอยู่จุดหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดแถว
กลางซอยเห็นคนร้ายแล้วก็รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายอย่าง
ชัดเจนนี่ครับท่านผู้ชมครับ ขี่ไปแล้วนะฮะนี่ฮะวงแดงแดง
เนี่ยนะครับนี่ฟื๊บไปแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ทำให้เห็นว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย รูป
ร่างผอมใส่เสื้อสีแดงกางเกงยีนสีน้ำเงินรองเท้าสีเหลือง
ขี่จักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีออกไปทางด้านหลังซอยซึ่ง
ตรงนั้นมันเชื่อมต่อกับเส้นทางเลี่ยงเมืองได้ เราก็ให้สายสืบเนี่ยเข้าไปในส่วนของดูตามกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ
เท่าที่มีแล้วก็ในชุมชนนี้นะครับทางเทศบาลนคร
เหมือนกันอ๋อให้ความหวังก็ก็ได้เลยนะครับการปฏิบัติของตำรวจ
ภูธรเมืองอุดรธานีที่ผ่านมานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เนี่ยนะครับเราก็สามารถจับกลุ่มได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยเรื่องของลักรถจักรยานยนต์เราก็จับไปสองเคสใหญ่
เท่าที่สืบสวนนะครับไม่เป็นขบวนการนะครับเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้ต้องหา
ทีนี้พอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นหน้าคนร้ายชัดใช่ไหมฮะ
ตำรวจก็เอาไปให้ผู้เสียหายดูครับ
พอผู้เสียหายเห็นนี่โอ้โห
สามีของผู้เสียหายชื่อว่านายกิตินะฮะ
เห็นหน้าคนร้ายบอกโอ้โห ไอ้เหี่ยว
รู้จัก รู้จักเลยนะฮะ
เหี่ยวหรือว่านายนพรัช
กุลภาคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
เป็นคนขับรถรับจ้างบขศนะ
ส่วนตัวเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาก่อเหตุ

ทำงานอยู่นั่นเนอะก็รู้ครับ ครับผม ใช่ครับ ผ่อนยังไม่หมดเลยครับผม ครับ โอเค ตกใจไหมโอ้โหมัน รถเราเลยไหม ไม่เป็นไรทีหลังก็อย่าคุยกัน นายกิติบอกว่าเจ็บใจมากฮะ
ไม่คิดว่าคนรู้จักกันจะมาทำกันแบบนี้

ตัวได้อยากให้ลงโทษแบบให้หลาบจำเลยนะฮะคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุคือ
นพรัชกุลภาอายุสามสิบสองปีนะครับตำรวจตรวจสอบประวัติแล้ว
เคยถูกดำเนินคดีทั้งคดียาเสพติดคดีรักทรัพย์
หลายครั้งในพื้นที่อุดรธานีล่าสุดเนี่ยมีอาชีพขับรถสามล้อรับจ้าง
อยู่ในบขศอุดรธานีก่อนเกิดเหตุคนร้ายขี่จักรยานยนต์ของตัวเอง
ซุ่มดูรัดเหลาก่อนนะจอดจักรยานยนต์ของตัวเองเอาไว้
แล้วก็เดินมาที่บ้านของผู้เสียหายขี่จักรยานยนต์ของเขาไป
แล้วก็เอาจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยไปแอบจอดเอาไว้แล้ววกกลับมา
ขี่จักรยานยนต์ของตัวเองไปอีก กล้องวงจรปิดอืม
จับภาพเอาไว้ได้นะครับตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่นะครับ
กลางวันแสก ครับ ค่ะแสบจริง